ที่สระบุรีไปเอาใจช่วยอีแหม่มหน่อยอีแหม่มเนี่ยเป็นชื่อหมา
เป็นหมาพันธุ์ไทยแต่มันสนเหลือเกินคุณผู้ชมฮะ
ไปเล่นยังไงไม่รู้หัวไปติดซอกประตูรั้วบ้านนะ
โอ้หลุดออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ
เป็นตอนที่กู้ภัยเป็นอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูนะครับ
ช่วยอีแหม่มสุนัขเพศเมียสีขาวออกจากซอกประตูรั้ว
ของบ้านเลขที่เจ็ดสิบสองครับที่อำเภอพระพุทธบาทสระบุรี
หัวมันติดอยู่นานนะคุณผู้ชมเพราะว่าบนพื้นปูนเนี่ย
เมื่อสักครู่จะเห็นยังมีรอยเลือดของอีแหม่มเนี่ย

นี่นี่ตรงพื้นนี่คุณผู้ชมเลือดของอีแหม่มมัน
คือมันพยายามดิ้นอยู่ดิ้นดิ้นดิ้นให้หลุดออกจากซอก
แต่อีแหม่มมันอ้วนฮะมันอ้วนก็เลยหลุดออกมาไม่ได้
ขาทั้งสี่ข้างบาดเจ็บเลยนะจากการเสียดสีกับประตูนี่ฮะ
โอ้ย แต่พอกู้ภัยมาถึงก็สองนาทีเท่านั้นเองครับ

กลัวว่าเดี๋ยวมันจะวิ่งเล่นโซนแล้วโดนรถชนซ้ำเอา

ชื่อว่าพี่สมศักดิ์อายุหกสิบเจ็ดปีก็เล่าว่า
พี่เนี่ยเก็บอีแหม่มมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆแล้วนะจนตอนนี้สองปีแล้วแล้วก็ตั้งชื่อว่าอีแหม่มอีแหม่มเนี่ยมันชอบลอดช่องประตูหนีเที่ยวไปไปเที่ยวที่ อื่นเลี้ยงไปเลี้ยงมาอีแหม่มมันอ้วนขึ้นเรื่อยๆโอ้กินเก่งจังเลยอีแหม่ม ตัวมันก็เลยไปติดอยู่แบบนั้นครับแต่ก่อน เนี่ยยังผอมๆอยู่ก็ยังรอดได้ อืม ฮะ

คาดว่ามันน่าจะไปติดตั้งแต่กลางคืนแล้วล่ะ
ซึ่งตัวพี่สมศักดิ์เองครับไปส่งแฟน

พอกลับมาบ้านมาเจอก็พยายามช่วยอีแหม่มมานะ

สุดท้ายต้องให้กู้ภัยมาช่วยแล้วก็รอดออกมาได้
แม่ไอ้แหม่มเอ้ยซนจังเลย

โรสเธอตกใจเสียงประทัดในงานศพ

โรสเธอตกใจเสียงประทัดในงานศพ
โรสเธอวิ่งเข้าไปในซอกปูนปึ๊ก

ออกแล้วขึ้นแล้ว

ได้ออกมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร

ออกมาเออพี่เขามาช่วยเก่งเก่ง
ไม่ใช่โรสตรงไหนเอาปากกามาวงปุ้ย

ก็มันโรสมันก็โรส

กู้ภัยอุดรสว่างเมธาธรรมช่วยกระดึงขาหลังโรสนะ
เป็นหมาตัวเมียอายุแปดปี
ออกมาจากซอกกำแพงหลังบ้านในหมู่บ้านกฤษณา
ตะบนบ้านเลื่อมอำเภอเมืองอุดรธานีครับ
ซอกนี้กว้างประมาณยี่สิบเซนนะครับ
ตอนแรกโรสมันมุดเข้าไปก็ไม่ลึกเท่าไหร่

ใช้น้ำฉีดจากอีกฝั่งหนึ่งกะว่าให้มันถอยหลังถอยหลังถอยหลังนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็จับขาหลังทั้งสองข้างพยายามดึงดึง
โอ้นะครับโรสสะโพกใหญ่
สะโพกใหญ่ครับติดสะโพกนะครับ
ต้องเอาค้อนมาทุบหน่อยทุบเหลี่ยมผนังหน่อย

แล้วออกแรงดึงอีกทีเอาพี่ดึงอีกทีพี่ดึงอีกที
ในที่สุดโรสก็ออกมาได้ครับ โอ้โห
นะฮะโรสออกมาได้ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
พอนำตัวออกมาแล้วมาดูแผลหน่อยสินะครับ
มีบาดแผลถูกของมีคมบาดที่ขาหน้าซ้าย

เจ้าหน้าที่พยายามช่วยทำแผลโรสไม่ยอม
โรสไม่ยอมเธอเป็นคนอื่นเธอจะมาจับฉัน
ให้เจ้าของฉันทำให้นะฮะ
นางสาว ธัญนันอกศรีเจ้าของโรสเล่าบอกว่า
ก่อนหน้านี้ที่วัดใกล้บ้านมีพิธีชาปนกิจไง
แล้วเขาจุดพลุจุดประทัดเสียงกันดัง
โรสเธอตื่นตกใจกลัวโรสเธอวิ่งนะฮะ
หลบในห้องน้ำแต่วันนี้เนี่ยเธอออกไปทำธุระนะครับ
พอโรสได้ยินโรสตกใจโรสพลวดเข้าซอกตึกเลย

โรสเจ็บเลย โรสสะโพกใหญ่